ช่วงบ่ายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีรถยนต์ชนกันแปดคันรวด
นะฮะอ่าอยู่แถวหน้าซอยมิสทีนนะครับโอ้โห นี่ โอ้โห
ดูสิโอ้ยไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนเลยเนี่ยซ้อนกันไปมาขนาด
เนี้ยอืมก็รถคันต้นเหตุเริ่มต้นเลยเนี่ย
คือบรรทุกสิบล้อครับเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างน่า

แล้วรถของผู้เสียหายปีนขึ้นไปทับ
กันกับอีกคันนึงคันต่อคันก็ว่ากันไปเนี่ยฮะ แล้วเป็นห่วงคนขับคนนั่งนะเพราะมันมาครึ่งคันเลยอะบางคันแบบมุดไปข้างใต้อะ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ยังแบบ

รถเก๋งคันสีขาวคันหนึ่ง

แล้วก็ช่วงท้ายของรถคันนี้ก็ถูกรถเบนท์อีกคันหนึ่งทับอีกทอดหนึ่ง
ช่วงหัวรถเนี่ยกินระยะมาถึงห้องโดยสารด้วยนะครับ
ตอนแรกใครหลายคนที่เห็นเหตุการณ์หรือว่าเห็นภาพในโลกโซเชียลก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่า
เอ้าแล้วคนขับรถเก่งคันสีขาวคนที่มากับรถเขาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
จะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงดูสภาพแล้วโอ้โห เข้าไปมิดเลย ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ ชนกันสนั่นหวั่นไหวถึงแปดคันรวด
รถก็สัญจรไปมาได้แค่ช่องทางเดียวเท่าที่เหลืออยู่
รถติดมากนะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมาถึงเย็นรามคำแหงขาเข้า
ส่วนการเคลียร์สถานการณ์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พบว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สามคนด้วยกัน
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชรามคำแหง
ซึ่งขณะนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
ร้อยตำรวจเอกกันตะพลศักดิ์ขาพรมรองสารวัตรสอบสวนสนบางชัน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณทางแยกหน้าซอยมิสทีนรามคำแหงขาเข้า
บอกว่าที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกสิบล้อจอดเสียหลักอยู่ช่องทางขวาสุด
ในสภาพคือไปชนท้ายรถคันอื่นแล้วก็ต่อกันไปแปดคันรวด
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มถนนสอบสวนคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
บอกว่าระหว่างที่ขับรถมาจู่รถก็เบรกไม่อยู่คล้ายกับเบรกแตก
ทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ก็เลยเป็นเหตุให้รถพุ่งไปชนท้ายรถคันด้านหน้า
แล้วก็ชนต่อกันไปแปดคันด้วยกัน
ตำรวจสอนอบางชันยังไม่เชื่อในคำให้การของคนขับรถบรรทุกนะฮะ

ตอนนี้ก็ให้ไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
แล้วก็ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย

สันนิษฐานว่าคงจะหลับในจนเกิดอุบัติเหตุ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนบังชันก็แจ้งข้อหา

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ส่วนคันที่เราเห็นว่าแบนแต๊ดแต๋ไปเลยเนี่ย